ต้องฝากเตือนกันเวลาไปซื้อคงซื้อของ

ลืมนู่นลืมนี่ ผมเนี่ยเป็นประจำ ลืมกุญแจรถ จ้ะ ลืม อะไร
พอกลับถึงที่รถอ้าวตายแล้ว

แต่เนี่ยมีคุณป้าท่านหนึ่งไปซื้อของแล้วลืม
ลืมกระเป๋าตังค์โอ้โหแบบนี้ยุ่งครับ
นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดที่บริเวณร้านขนมไทยร้านหนึ่ง
ซึ่งตั้งอยู่ที่ข้างสุเหล่าแขกจังหวัดนครสวรรค์
คุณป้าคนนี้นะครับเขาใส่เสื้อสีแดงหน่อยเห็นไหม
เข้ามาซื้อขนมที่ร้านเนี่ยแล้วก็จ่ายเงินเสร็จสับ

ลืมวางไว้ คุณป้าลืม
มาธิเขาก็จดจ่อเรื่องของการวางคงวางของอะไรแบบนี้
แล้วเวลาต่อมามีลูกค้าอีกคนมา

คนนี้เดินมาซื้อขนมต่อนะ
แล้วก็เลือกขนมไปสักพักแล้วปรากฏเหมือนกับว่า

เขาเห็นกระเป๋าสตางค์ที่วางทิ้งเอาไว้

คุณป้าคนนี้เขาเลือกซื้อขนมเสร็จแล้ว
ก็หยิบกระเป๋าตังค์ไปเลย หยิบกระเป๋าตังค์ของคุณป้าที่มาซื้อขนมก่อนหน้านี้หยิบ
ไปเลยครับ อ้าวแบบนี้ยังไงดีล่ะ คือหลังจากเกิดเหตุนะครับคุณป้าที่ใส่เสื้อสีแดงเจ้าของกระเป๋าตัวจริงเนี่ย เขาก็มาติดต่อกับเจ้าของร้าน
บอกว่ากระเป๋าเงินของเธอหายไป เจ้าของร้านก็เลยมาเช็ค ภาพจากกล้องวงจรปิดถึงได้รู้ว่าเอ้ากระเป๋าของคุณป้าเนี่ยนะฮะมีคนหยิบไปแล้ว ล่าสุดนะครับเจ้าของร้านขายขนมไทยคนนี้เขาก็ได้นำคลิปนี้มาโพสต์เอาไว้เพื่อประกาศตามหา
คุณป้าที่ใส่เสื้อสีเหลืองที่หยิบกระเป๋าของคนอื่นไป
ทีนี้นอกเหนือจากนั้นยังไม่พอ
เจ้าของร้านบอกว่า ให้คุณป้าที่ใส่เสื้อสีแดงที่ทำกระเป๋าสตางค์หายเนี่ย
ให้มาหาที่ร้านด้วย เหตุผล ก็คืออืม คือ
ผู้เสียหายคุณป้าที่ใส่เสื้อสีแดงเนี่ยนะ
ให้มานำภาพเนี่ยไปแจ้งความ ส่วนคุณป้าเสื้อสีเหลืองนะ อืม
ถ้าดูข่าวนี้อยู่นะ ผมแนะนำแบบนี้ ค่ะ อืม
ให้เอากระเป๋าสตางค์มาคืนซะ ใช่ ค่ะ อื เพราะว่าวงจรปิดบันทึกภาพ ชัดเจนเลยคุณป้าขา
เห็นหมดเลยตั้งแต่คุณป้าเดินมาเลือกขนมแล้วก็หยิบกระเป๋าที่วางทิ้งตรงนั้นไว้
ต้องบอกแบบนี้คือถ้าคุณป้าไม่ได้มีเจตนาที่จะขโมย
อยากจะเก็บเพื่อจะเอาไปคืนคุณป้าก็ติดต่อมาขอคืนได้เลยนะคะ
ไม่เป็นไรเนาะจะได้ไม่เข้าใจผิดกัน ใช่นะคะเชื่อว่าคนที่ทำของหายได้ของคืนก็ดีใจ
คุณป้าเองก็ถือว่าโอกาสได้ทำบุญด้วยนะคะ